มาถึงข่าวที่เราขอความเห็นจากคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าถูกโจรมาขโมยทรัพย์สินของเราเนี่ย
จะทำอย่างไรจะทำเหมือนเธอคนนี้หรือเปล่า ใจกล้ามากอะ
ค่ะจะพาไปดูเรื่องราวของเธอคนนี้กันเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะขี่รถจักรยานยนต์ไล่จับโจรคุณผู้ชมค่ะ
แล้วบังเอิญว่าไปเกี่ยวกับรถของโจรเข้าเธอล้มจากรถกระเด็นแล้วก็บาดเจ็บแบบนี้เลยคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนคุณผู้ชมเห็นไหมคะวงวงอยู่เนี่ย
คือคนร้ายเนี่ยขี่รถนำหน้าเธอเห็นไหมคะแล้วเธอก็ขี่ตามแล้วก็หวังว่าจะไปจับขโมยคนนี้ที่เอาทรัพย์สินของเธอไป
แต่ดันไปเกี่ยวกับรถของคนร้ายอะค่ะก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บ
ค่อนข้างแรงนะ นอนนิ่งแบบนี้เลยอะ ตอนนี้บาดเจ็บสาหัส
เจ็บนะคะเจ็บนะคะคุณผู้ชมค่ะอะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
จับภาพนาทีที่รถจักรยานยนต์ของนางสุดใจกันตพลอายุ สี่สิบห้า ปี ล้มถลายไปกับพื้นถนนเลยค่ะ
หลังถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ประกบ และกระชากกระเป๋าสะพายที่ห้อยไว้ที่แฮนด์รถฝั่งขวา
เธอตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามคนร้ายด้วยความเร็วและพยายามบีบแตรส่งสัญญาณให้คนร้ายหยุด
ก่อนจะไล่ประกบขี่เบียดคนร้ายแต่ล้อหน้ารถจักรยานยนต์ของเธอดันไปเกี่ยวกับล้อหลังของคนร้ายค่ะ
ล้อหลังของรถจักรยานยนต์ของคนร้ายก็เลยเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมคะ
เธอเสียหลักล้มถลายไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตร ตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสซี่โครงหัก มีแผลฟกช้ำหลายแห่ง
ทั้งที่ใบหน้าแขนและขานะคะเบื้องต้นกู้ภัยก็นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาแล้วค่ะ
ส่วนคนร้ายได้กระเป๋าสะพายไปภายในเนี่ยมีเงินสดห้าร้อยบาทหลบหนีไปได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม เกิดขึ้นบริเวณถนนสายศีรษะละเลิงมะขามเท่าในตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าแบบนี้ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางสุดใจก็ขี่รถจักรยานยนต์นำเงินสด หนึ่งหมื่น บาท เอาไปฝากที่ตู้ฝากเงินธนาคาร
ขณะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านถึงบริเวณตลาดชุมชนศรีสะละเลิง ปรากฏว่าคนร้ายสวมหมวกกันน็อกสีขาว แต่งกายมิดชิดเชียวค่ะ
ด้านตำรวจภูทรโพกลางอำเภอเมืองนครราชศรีมาตอนนี้ลงพื้นที่เกิดเหตุแล้ว
หลบหนีไปทางตำบลโคกรวดในอำเภอเมืองค่ะ
ตอนนี้เนี่ยชุดสืบสวนก็อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ